ทะเลาะกันแทบตายตอนปีหกสองมาปีนี้เห็นบอกว่าจู่ๆเขาก็กลับลำคืนดีกันซะอย่างนั้นนะคะสำหรับพี่พศอานนท์และน้องนิกคุณาทิพย์ค่ะ

ยังไงก็ฝากหนังด้วยนะครับบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง

ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมวงการบันเทิงมันก็อย่างนี้แหละ
เออเสียงกรี๊ดของพี่นักข่าวดังกันสนั่นเลย
จะไม่ให้กรี๊ดได้ยังไงเพราะว่าใครก็รู้กันทั้งนั้น
อย่างที่บอกไปพี่พศกับน้องมิ๊กเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงขนาดไหน
มีปัญหายืดเยื้อกันมาเท้าความกันไปกลางปีหกสอง
พี่พศออกมาจวกเละว่านิกเป็นพระเอกในสังกัดปั้นมาเจ็ดปี

ขณะที่อีกฝ่ายก็โต้กลับไปว่าพี่พศก็เหมือนกันเป็นผู้ใหญ่รังแก่เด็ก
ไม่ยอมจ่ายเงินตามสัญญาเรื่องร้อนขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องคดีหมินประมาท
เรียกค่าเสียหายกันไปหลักล้านนะคุณประมาณสามล้านกันเลย
แต่จู่ๆมาวันนี้พี่พศกริ้งกร้างกลับลำให้อภัยโทรศัพท์ไปหาน้องนิกให้กลับมานิกมาเล่นหนังด้วยกันเพราะว่าสัญญาเนี่ยยังเหลืออีกสองปีแล้วก็ยืนยันกันด้วยนะคะว่าที่เคยทะเลาะมีปัญหากันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับแฟนเก่าของนิกหรอกดาราสาวแตงโมนิดานี่นะส่วนคดีปีหน้าเนี่ยขึ้น
ก็คงจะไกล่เกลี่ยยอมความกันได้ในท้ายที่สุด
เดี๋ยวไปฟังคนคืนดีกันหน่อยค่ะ พี่โทรหาก่อนพอพี่โทรหานิกเขาก็พยายามจะโทรกับพี่แหละแต่พี่ไม่รับ
เขาเขาคุณแม่โทรมาก็ตัดทิ้งคือพี่ไม่รับเขาเลยช่วงนั้นมันเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่านะเพราะต่างคนก็ต่างหัวร้อนทั้งคู่แล้วพี่ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว สไตล์พี่ก็เชิดเลิศอยู่แล้วแต่พอเรามาคิดดูวันหนึ่งมันเหมือนมีอะไรแบบติดขัด
ก็ต้อง ยกโทษให้เด็ก ก็คือพอมาเจอกันก็อะไรอะไรก็ดีขึ้นครับ ก็มีการขอโทษครับผมมีการพูดขอโทษกันนะตอนนั้นเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องแฟนเพราะที่ที่ทะเลาะกันก็ไม่ใช่เรื่องแฟนเรื่อง
เรื่องต่างคนต่างทรนงมากกว่า
คนเก่าคนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันไม่เกี่ยวกับพี่
ย้ำอีกครั้งไม่พูดอะไรเยอะวงการบันเทิง

จบเรื่องคดีมาขยี้กันต่อไอ้เรื่องข่าวลือที่ว่าน้องนิกเนี่ย
คบซ้อนในสมัยตอนที่คบกับดาราสาวคุณแตงโม
เจ้าตัวยืนยันว่าเลิกดาราสาวรุ่นพี่แตงโมมาสามเดือน
ก็โสดไงโสดจนมันเครียดเครียดแบบมีภาวะซึมเศร้า
และท้ายที่สุดหัวใจกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง

จะบอกว่าสวยมากน้องระดา
เธอเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็นิกบอกว่ารู้จักกับระดามาก่อนแล้ว
แล้วก็ในวันนี้ทำยูทูปด้วยกัน
ยืนยันนะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแตงโมแน่นอน
เพราะว่าเขานั้นไม่ได้ครบซ้อนค่ะ

ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เลิกกับคนเก่า

บางคนอาจจะคิดว่าเร็วแต่สำหรับผมก็ผมคิดว่าแบบ
มันไม่ได้เร็วเกินไปป่วยหนักมากอะไรอย่างนี้ครับ
คือป่วยที่ว่าก็คือเป็นโรคซึมเศร้าอย่างนี้แหละค่ะ ผม
เอาเป็นว่าตอนนี้หัวใจสดใสแล้วนะคะ
ได้ความรักดีครั้งใหม่กลับมาดูแลอีกครั้ง
ยินดีด้วยทั้งเรื่องงานเรื่องความรักเลยนะคะ